ส่วนผู้ชายอายุ ยี่สิบหก ปีคนนี้ติดพนันออนไลน์งอมแงม
หนี้ตามสิเจ้าหนี้ตามหมดหนทางไม่รู้จะทำยังไง
ไปจี้ร้านสะดวกซื้อครับหนีข้ามจังหวัดได้แค่สองวันก็ถูกตามจับไว้ได้
นี่เป็นจังหวะที่คนร้ายนะครับเข้าไปใช้มีดคัตเตอร์เนี่ยจี้ชิงทรัพย์ในร้านสะดวกซื้อที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ริมถนนนาพรุเบญจมะหมู่สามตำบลพระพรหมอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ
ขณะก่อเหตุเนี่ยเข้าก่อเหตุแล้วฮะ ในร้านมีพนักงานสาวเพียงคนเดียวเนื่องจากอีกคนป่วยนะครับ
ไปรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลครั้งนี้เนี่ยคนร้ายเนี่ยได้เงินไป สี่พันสองร้อย บาทนะครับ
เนี่ยฮะจังหวะที่เข้าไปจี้ชิงทรัพย์นะครับแล้วก็มีการขู่พนักงานในร้าน
หลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจเร่งล่าตัวเลย โดยตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆนะครับ
ทราบเบาะแสว่าคนร้ายคือนายเฉลิมศักดิ์เจริญพรอายุยี่สิบหกปี
ทำงานเป็นผู้รับเหมาติดตั้งจานดาวเทียมอยู่ที่สุราธานีครับ
จึงรวบรวมพยานหลักฐานนะฮะจากนั้นชุดสืบสวนก็เข้าจับตัวได้
พร้อมกับรถจักรยายนสีเหลืองดำที่ใช้ก่อเหตุคันนี้แหละฮะ
เฉลิมศักดิ์ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาเนื่องจากจนต่อหลักฐานนั่นแหละนะฮะ
เป็นคลิปภาพวงจรปิดที่คุณผู้ชมได้ดูไปตอนต้นข่าว
เลิมศักดิ์ให้การบอกว่าติดหนี้พนันออนไลน์ไม่มีเงินฮะ
กำลังจะถูกทวงหนี้นะครับจึงคิดหาทางลัด เข้าไปจี้ชิงทรัพย์ในร้านสะดวกซื้อ
หลังก่อเหตุก็เอาไอ้ชุดเสื้อผ้าที่ใช้ก่อเหตุไปเผาทิ้งซะ
ส่วนเงินนะฮะก็เอาไปใช้หนี้พนันนะครับ
แล้วก็ใช้จ่ายหมดไปแล้วเขาบอกแบบนั้น สี่พันสอง
เหตุการณ์นี้ตำรวจสพพระพรมใช้เวลาสองวันเท่านั้นนะครับ
ตามจับตัวนายเฉลิมศักดิ์ซึ่งให้การรับสารภาพ
แต่บอกว่าไม่ขอไปทำแผนและไม่ขอไปชี้จุดเกิดเหตุ

แต่แต่สาเหตุมาจากอะไรรู้ไหม

เขาบอกว่าถ้าไปทำแผนแถวนั้นไปชี้จุดแบบ

ไม่บอกมันใกล้บ้านอาย
เดี๋ยวครอบครัวจะอับอายไปด้วย